คุณผู้ชมคะตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาที่ผ่านมาได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิด
เหตุการณ์การสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาส
หลังจากนั้นเนี่ยค่ะมันก็ยังเป็นสงครามที่คุกกลุ่นอยู่ตลอดเวลา
ผู้นำหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยนะคะกลัวว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันจะบานปลาย
จะขยายกลายเป็นสงครามภูมิภาคไหมวิเคราะห์เรื่องนี้พร้อมกัน
ในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณคิงและคุณขวัญครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนจะไปดูจุดที่คุณน้ำแข็งพูดไว้เมื่อสักครู่
ก็สนามบินสุวรรณภูมิวันนี้ก็มีศพแรงงานไทยมาถึงแล้ว
ท่านคงได้เห็นในข่าวมาแล้วอย่างต่อเนื่อง
แต่สิ่งที่อยากจะขีดเส้นใต้ บอกกับ ฝ่ายราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ว่าเงินที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิต ที่เดินทางกลับมาแล้วเนี่ย
ที่เขาจะพึงมีพึงได้เนี่ย ขอความกรุณาว่า
จ่ายให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้
เขาจะได้เอาเงินไปทำค่าทำศพ
ขั้นตอนเอกสารการตรวจสอบเอกสารต่างๆต้องไม่เยินเยอะ
ต้องไม่ชักช้าเพราะเขาเดือดร้อนกันอยู่
ฉะนั้นก็หวังว่าฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ต้องบริการอย่างรวดเร็ว
ส่วนสถานการณ์สงครามเนี่ย ก็รายงานกันวันต่อวันว่ามันเคลื่อนไหวไป
ยังไง ขอให้ดูตัวเลขเหยื่อสงครามก่อนครับ
ยอดผู้เสียชีวิตจากสองฝ่าย ห้าพัน กว่าคนแล้วครับ
แยกออกมาว่าฝั่งฉนวนกาซาปาเลสไตน์นั้นเสียชีวิตไปแล้ว สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ศพ
ท่านดูในจอตามไปด้วย ฝั่งอิสราเอลประมาณ
แต่ฝ่ายปาเลสไตน์เนี่ย
ท่านดูตัวเลขในจอแล้วท่านอนาจใจไหมครับ
ในจำนวน สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า รายเป็นผู้หญิง หนึ่งพัน ราย
เป็นเด็ก หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ราย
เป็นผู้สูงอายุร้อยยี่
ทำไมเขาจะประท้วงล่ะครับ
ขอดูรายละเอียดตรงนี้หน่อย
กลุ่มผู้ประท้วงได้จัดการชุมนุมต่อต้านอิสราเอลในหลายประเทศ

หลังเกิดเหตุระเบิดโรงพยาบาลในสนะในฉนวนกาซา
เขาประท้วงไปทั่วภูมิภาค
ฝูงชนที่โกรธแค้นได้ออกมารวมตัวกัน
แล้วก็เรียกร้องให้กลุ่มอิสราเอล

ที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน
และปาเลสไตน์เร่งระดมพล

กองกำลังความมั่นคงได้ยิงแก๊สน้ำตาและปืนฉีดน้ำใส่ผู้ประท้วง
ขณะที่มีการประท้วงรุนแรงใกล้กับสถานทูตสหรัฐทางตอนเหนือของกรุงเบรุต
โดยผู้ประท้วงชาวเลบานอนตะโกนด่าสหรัฐว่าอเมริกาคือปีศาจที่แท้จริง
เพราะสนับสนุนอิสราเอล ที่อิหร่าน
การเดินขบวนที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐถูกจัดขึ้นทั่วประเทศ
โดยทั้งจากกลุ่ม ที่สนับสนุนฮามาส และจากกลุ่มที่สาบานตนเป็นศัตรูกับอิสราเอล
โดยผู้ประท้วงถือป้ายขับไล่สหรัฐและอิสราเอลให้ไปตายเสีย
ขณะที่ประธานาธิบดีของอิหร่าน ก็กล่าวสุนทรพจน์ทางโทรทัศน์ว่า
เลือดทุกหยดของปาเลสไตน์ที่ถูกสังหารในสงครามคราวนี้
กำลังจะนำระบอบ ไซออนิสต์ เข้าใกล้ความหายนะ
นอกจากนั้น การประท้วงยังลุกลาม ไปที่อิรักไปที่จอร์แดนไปที่ตูนิเซียไปที่เยเมน
รวมถึงซาอุดิอาระเบีย นี่ไงครับ นี่ไงครับที่นักวิเคราะห์เขามองว่า
สถานการณ์คุกรุ่นแบบนี้ ถ้าแค่ผู้นำโลกอาหรับกดปุ่มส่งสัญญาณ
ไฟสงครามก็ลุกโชน แล้วจะกลายเป็นสงครามในภูมิภาคอย่างที่ว่า
ดูอีกฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายของสหรัฐ ท่าทีของประธานาธิบดีไบเดน
ท่าทีของสหรัฐ ตอนนี้ประสานเสียงยืนอยู่ข้างอิสราเอลชัดเจน
แม้กระทั่งการเดินไปทางไปอิสราเอลของประธานาธิบดีไบเดนวันก่อน
ก็ถูกมองว่า นั่นเป็นการเดินทางไปบัญชาการรบ
ส่วน คำถาม ข้อสงสัย ว่าการถล่มโรงพยาบาลในฉนวนกาซาฝีมือใคร
สื่อในสหรัฐ ท่าทีของสหรัฐเขาชัดเจนสหรัฐป้องอิสราเอล
ไม่ได้บึ้มโรงพยาบาล ชี้จรวดปาเลสไตน์ยิงผิด
พลาดเอง
คำว่าท่าทีของสหรัฐไม่ได้หมายความว่าเป็นท่าทีของไบเดนคนเดียวนะครับ
แต่เป็นท่าทีที่สอดคล้อง สอดประสานกันเป็นแผง
เช่น ประธานพรรคเดโมแครตชื่อนายมาร์ควอร์เนอร์
รองประธานพรรครีพับลิกันชื่อนายมาร์ครูบิโอ

รวมทั้งสื่อหลักในสหรัฐก็ออกมา
โทนเดียวกันหมด คือปกป้องสนับสนุน อิสราเอล
ทีนี้อีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายปาเลสไตน์กับฮามาสและโลกอาหรับ
เขาก็กำลังเดือดปุดกันอยู่กับท่าทีของสหรัฐ
จึงเป็นที่มาของการประท้วงลุกลาม อย่างที่ว่าไปเมื่อสักครู่
ผู้ที่คาดหวังว่าจะเห็นสงครามสงบเขาก็ตามดูนักเคลื่อนไหวสันติภาพ
ล่าสุดนักเคลื่อนไหวเพื่อสันติภาพหลายร้อยคน ได้รวมตัวกันในกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ
เพื่อเรียกร้องให้ฝ่ายบริหารของไบเดน และรัฐสภาสหรัฐกดดันให้มีการหยุดยิง
แต่เสียงของนักเคลื่อนไหวเพื่อสันติภาพ มันจะได้ผลอะไรมั่งล่ะครับ
เพราะว่าล่าสุดนี่มีรายงานข่าวนี้ กองทัพอิสราเอลจ่อจะบุกฉนวนกาซา ทางภาคพื้นดินแล้ว
ฝีมือของอิสราเอลในการรบ ภาคพื้นดินก็รู้กันอยู่ ว่าจะเป็นยังไง

นี่คือความกังวล ของมวลมนุษยชาติ
ผมจะปิดท้ายขีดเส้นใต้วันนี้
ผมติดตามข่าวนี้แล้วผมนึกถึงบทกลอนของอดุลจันทรศักดิ์ ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์
ที่ท่านได้บันทึกเป็นบทกลอนไว้ชื่อว่า
บทเพลงเหนือสุสาน
ท่านเขียนไว้ว่าเมื่อเงาแห่งราตรี เริ่มคลี่ม่าน
บทเพลงเหนือสุสานกังวานไหว
วิงวอนให้มวลมนุษย์ หยุดรบกัน